คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พระเอกกันบ้างดีกว่านะสำหรับแบงค์ทิติ
ต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยแทบจะไม่ใช่พระเอกแล้ว
แทบจะเป็นนักเพาะกายอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือสไลด์ในไอจีเนี่ยนะเวลาเห็นคลิปของหนุ่มแบงค์เนี่ยดูสิ
มีแต่คลิปออกกำลังกายตลอดเลยอะ
ดูเหมือนเขาเป็นนุ่มตัวเล็กนะแต่พอถอดเสื้อผ้า
เสื้อผ้าให้มันดูแบบเข้ารูปเข้าร่างใช่ไหมล่ะแต่ละคลิป
ลาการออกกำลังกายของน้องแบงค์นั้นว่าแซ่บแล้ว
แต่เวลาน้องแบงค์เปล่งเสียงประกอบด้วยโอ้โห

เวลาร้องไห้ไงเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวให้ฟัง

แล้วที่เห็นทุ่มเทกับการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ย
แล้วก็ขยันเข้าฟิตเน็ตทั้งปั่นจักรยานทั้งออกกำลังกายหนักแบบนี้
เขาบอกว่าอยากจะปฏิวัติตัวเองจากเด็กผอมแห้งให้กลายเป็นนุ่มเต็มตัวจ้า

คือผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีก้นเนี่ยเราจะใส่กางเกงได้สวย

ใช่ครับพอพอมันหนักเราก็ต้องแบบเปล่งเสียงออกมา เสียงตามนั้น
ก็ตามนั้นครับ เอสอัสเอิร์อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป
ก็จะเปิดร้านกาแฟที่ขอนแก่นเปิดตรงข้ามกับโรงแรมของเราเลย
ใช่โรงแรมของเราคือน้องแบงค์ก็คือที่บ้านทำอยู่

น้องแบงค์ตอบปิดท้ายเนี่ยก็คือแพลนในอนาคตไง

คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่คนรุ่นใหม่กันหน่อยดีกว่า